มาดูเรื่องร้อนในโลกโซเชียลมีเดียกันหน่อยนะคะ
ระหว่างพีชคนเลือดบวกกับนักศึกษาพยาบาลคนดังในโลกโซเชียลมีเดีย
ซึ่งมีชื่อว่าคุณกิ่งณริญญา
ที่มาที่ไปของเรื่องนี้เอาแบบนี้ก่อนเล่าให้ฟังนะคะ
คือก่อนหน้านี้พีชเลือดบวกคนเลือดบวกเนี่ย
แต่เขาเปิดเผยนะว่าเขาเป็นผู้ติดเชื้อ
เพราะเขาอยากเป็นตัวอย่างว่าผู้ที่ติดเชื้อก็สามารถใช้ชีวิตปกติได้
อยู่ร่วมในสังคมอย่างปกติได้
เขาบอกว่าถือว่าเป็นการรณรงค์ให้เกิดความเท่าเทียมในสังคมนะคะ
คือพูดง่ายก็คือมีเพศสัมพันธ์แบบไม่ใส่ถุงยาง
คนคนเป็นโรคเอดสอนคนปกติว่ามีเพศสัมพันธ์ยังไงโดยที่ไม่ใส่ถุงยางและไม่เป็นเอด
เออมาสอนประมาณนี้เนี่ยนะคะ
ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็มีความเชื่อกันอยู่แล้วนะคะว่าคนที่ติดเชื้อจะต้องสวมถุงยาง

จะได้ไม่ไปแพร่เชื้อให้คนอื่นเนี่ยนะคะ
แต่เขาบอกออกมาสอนแบบนี้เก็บค่าเข้าร่วมคนละห้าร้อยบาท
เขาบอกว่าเงินที่เก็บจะเอาไปสมทบทุนยุติโรคเอส
ต่อมาค่ะนางสาวนริญญาคู่กรณีหรือว่าคุณกิ่งเป็นนักศึกษาพยาบาล
เห็นโพสต์ของพีชก็แชร์ต่อออกไปเป็นการคอปหน้าจอนะ
และตัวของนางสาวกิ่งเองเนี่ยโพสต์ออกไปพร้อมภาพ
แต่ข้อความเนี่ยค่อนข้างใช้คำรุนแรงเนี่ยนะคะ
เรื่องนี้พีชเห็นแล้วเขาบอกว่า
ผมอ่านแล้วผมฉุนเลย
อยากจะฟ้องดำเนินคดีกับกิ่งนริญญาโดยไม่มีการยอมความใดทั้งสิ้น
อันนี้คุณพีชบอกนะเพราะเห็นว่าไม่มีสิทธิ์ที่จะมาวิพากษ์วิจารณ์ให้เขาเกิดความเสียหาย
โดยเฉพาะการที่นักศึกษาแพทย์คนนี้หลังจากนี้ไปจะกลายเป็นบุคลากรทางการแพทย์
จะต้องคลุกคลีกับผู้ป่วยทำไมล่ะทำไมถึงใช้ถ้อยคำดูถูก
และใช้ถ้อยคำหยาบคายกับผู้ป่วย
นอกจากนี้พีชยังโพสต์คลิปนะคะยืนยันว่าการมีเพศสัมพันธ์
อันนี้เป็นคำยืนยันของเขานะเป็นคำพูดของเขานะคะ
และควรเคารพสิทธิ์ของผู้ติดเชื้อด้วยเอาฟังเสียงเขาก่อนค่ะ
เราไม่มานั่งเถียงกันเรื่องถุงยางไม่ถุงยางแล้วนะครับ
ผมจะสอนเฉพาะคนที่เขามีรสนิยมแบบนี้
ถ้าคุณมีรสนิยมชอบใช้ถุงยาง
มึงก็ไปทำของมึงและไปรับผิดชอบของตัวเอง
และไม่ต้องมาสอรู้และไม่ต้องมาและไม่ต้องมาวิจารณ์
ความชอบไลฟ์สไตล์ของคนอื่นเขา
ถ้าคนอื่นเขาเขาหา solution ให้เขาได้
อย่า เคารพสิทธิมนุษยชน
เคารพสิทธิส่วนบุคคลของแต่ละคนที่เขาเลือกที่จะใช้
และหลังจากการที่พีชประกาศว่าจะฟ้องกิ่งนริญญา
ทำให้ชาวเน็ตค่ะตอนนี้มีการติดแฮชแท็กใหม่ขึ้นมา
ก็คือแฮชแท็กเซฟนริญญา
เป็นการช่วยนักศึกษาพยาบาลสาวคนนี้

ด้วยการไปที่สนสุธิศาล
ไปแจ้งความเอาผิดกับกิ่งนริญญา
แต่ตำรวจเขาไม่ได้รับแจ้งความนะคะ
ทำได้แค่ลงบันทึกประจำวันไว้

ปรึกษาทนายอีกทีว่าจะฟ้องได้หรือเปล่า
นอกจากนี้พีชชี้แจงเพิ่มเติมนะคะคอร์สที่กิ่งนรินยาแชร์ออกไปเนี่ยเขาล้มเลิกไปแล้ว
และเขาก็อธิบายว่ามันเป็นคอร์สสอนวิธีการใช้ชีวิตแบบทฤษฎี ไม่ใช่การปฏิบัติ
แต่คนที่เขาเห็นตอนนั้นอ่านเผินเนี่ยอาจจะเหมือนเชิญชวน
ให้คนมาร่วมมีเพศสัมพันธ์กันแล้วก็เก็บเงินค่ามาร่วมมีเพศสัมพันธ์กันแบบหมู่เนี่ยห้าร้อย
บาทเขาบอกว่าเขาไม่ได้มีวัตถุประสงค์แบบนั้น
และนอกจากนี้นะคะเขาติดใจโพสต์ของนางสาวกิ่งนาริญญา
เพราะเป็นการเอาภาพเก่ามาแชร์คอร์สนี้เขาเปิดไว้ตั้งแต่เดือนธันวาคม
และทำไมเพิ่งมาแชร์นอกจากนี้ไม่ควรมาแสดงความคิดเห็นแบบนี้
ถ้าเป็นประชาชนทั่วไปเขาบอกเขาไม่ติดใจพีชบอกแบบนี้
แต่เป็นบุคลากรทางการแพทย์คำที่ใช้เขียนวิจารณ์เขียนแคปชั่น
มันรุนแรงเกินไปกังวลว่าอนาคตข้างหน้าจบไปไปเป็นพยาบาลแล้ว
เดี๋ยวจะไปเลือกปฏิบัติกับผู้ป่วยนะคะ
อย่างไรก็ตามเรื่องนี้นะคะต้องฟังความทั้งสองข้างนะคะ
แล้วก็ต้องดูว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า
คุณหมอบางท่านอาจจะต้องออกมาชี้แจงนะเรื่องนี้นะคะ
ค่ะเดี๋ยวน่าจะมีผู้ที่รู้จริงออกมาชี้แจงเรื่องนี้นะคะ